มาดูเรื่องศึกปรับน้ำยาผ้านุ่มสามสีนะคะ
คือตอนนี้ความนิยมชมชอบของดารานั้น

เพื่อดึงดูดให้คนสนใจแล้วก็ซื้อของใช่ไหมฮะ
ล่าสุดต้องบอกว่าวงการน้ำยาปรับผ้านุ่มนั้นทุ่มสุด
เมื่อแบรนด์น้ำยาปรับนุ่มสีฟ้านั้น
เลือกใช้ซุปเปอร์สตาร์อย่างชมพู่อารยา
นี่เป็นแบบไอดอลของการของแฟชั่นเลย
และโลแกนที่ว่าความสวยก็เหมือนกับความหอม
ทำเอาฮือฮาเพราะว่ากว่าจะคว้าชมพู่มาได้
นั้นจะต้องทุ่มเยอะไม่ใช่แบบนะห้าบาทสิบบาท
ร้อนถึงคู่แข่งทางการตลาดแบรนด์สีชมพู

ต่อสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีเพราะว่าทั้งคู่นั้นเป็นแม่เหล็ก
และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคนมาโฆษณาอะไรคนก็เชื่อ
ล่าสุดล่าของล่าจากฟ้าและชมพูตอนนี้สีม่วง
คุณใหม่ดาวิกามามาค่ะ
ปีนี้ใหม่นะกวาดการเป็นพรีเซนเตอร์ไปกว่า สิบ ตัว
นับนี่เขานับคร่าวๆนะฮะคร่าวๆ
ล่าสุดเนี่ยใหม่ดาวิกาเป็นอีกคนนึงที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นิยาม
น้ำยาปรับผ้านุ่มสีม่วงมันคือยี่ห้ออะไรไม่รู้นะพี่นะ
ต้องมาลุ้นกันต่อว่านะสีฟ้าชมพู่สีชมพูอ้ำ
และสีม่วงใหม่นั้นสีไหนจะครองใจคนซื้อมากที่สุด

ใครแพงสุดวะ พวกนี่ไง เราอยากจะรู้อันนี้แหละค่ะ นี่เขาใส่
น่าจะแพงสุดสามคน
เพราะว่ามีคนจัดอันดับในพันทิพย์นะคะว่าคุณจะเลือกใช้แบรนด์อะไร
เป็นอ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำแล้วก็พี่ชม
หมายถึงว่าเขาก็โหวตโหวตเข้ามาใช่โหวตเข้ามา
ของใหม่นี่เขาเพิ่งเริ่ม ก็ไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตสิว่าใครจัดโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง
เธอนั่นแหละก็ขายดีสุดอะจริงป่ะล่ะ เอาขายดีจะแถมไหมอะ
เอาก็หนึ่งแถมหนึ่งมันเป็นการกระตุ้นยอดขายไงไปดูสิตอนนี้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็หนึ่งแถมหนึ่งทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะท่านผู้ชมก็เชื่อใครก็ซื้อนั้นมาใช้แต่ถ้าไม่งั้นก็ไม่เชื่อก็ไม่ต้องมันมีมากกว่าสามสีนี่แหละ

ซักแล้วขาวจุ๊บเลยซักด้วยปากด้วย